ถึงลุงนิดนึงละกันนะคะวันก่อนทำสกรูปเกี่ยวกับลุง

ก็เลยเนี่ยจริงส่งคลิปไปถามคุณเต๋อ

เป็นการแบบว่าก็เลยชดเชยละกัน

ครับก็สำหรับฉายาที่ทุกคน
ตั้มว่าลุงก็โอเคนะครับ

รู้สึกว่าลุงก็น่าจะเป็นอะไรที่อบอุ่นดี

อังไฟกันก็มาอังกะลุงได้มาอังกะลุงได้ ครับ ก็ดูก็ดีครับ มาอังกะลุง

พี่เต๋อนี่แกก็หา อังกะลุงนะคะหน้านิ่งนะคะแม้แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีลิงอะไรนะลิงใหม่ดาวิกา อังกะลุงนี่มาอย่างนี้เลยนะ เป็นลิงกะลุงอยู่ด้วยกัน
ไม่รู้สงการนี้ไปโดนลิงที่ไหนสาดหรือเปล่า